ผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ที่สำคัญเขาเหน็บบ้องกัญชาไว้ด้วย
แต่ทีนี้มาเจอด่านตำรวจก็กลัว
ก็เลยหลบหนีขี่แหกด่านออกไป
แล้วก็ย้อนสอนจนกระทั่งไปชนกับรถจักรยานยนต์ของคนอื่น
งานนี้มีคนบาดเจ็บสาหัสสามคน
รวมทั้งผู้ชายที่พกบ้องกัญชามาด้วยเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพบางปูได้รับแจ้ง
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ขี่ย้อนสอน
และไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาตามปกติ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหลายราย

ขาเข้าตลาดปากน้ำพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบผู้บาดเจ็บสาหัสสามราย
ก็เป็นผู้ชายหนึ่งรายทราบชื่อก็คือนายสารวุฒิตรงศูนย์
คนนี้คือคนที่พกบ้องกัญชาไว้คุณ
แล้วก็ขี่รถสวนเลนมาแบบนี้นะครับ
ส่วนผู้หญิงสองคนคือนางสาวอภัญญาแซ่เอียว
แล้วก็นางสาวสุพัฒนศรจันบุตร
ซึ่งทั้งสองคนทำงานเป็นพนักงานของร้านมินิแมคโค
ซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ใกล้กันยังพบรถจักรยานยนต์สองคันนะฮะ
ซึ่งเป็นของคนเจ็บสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
อกจากนี้ยังพบบ้องกัญชานี่แหละครับ
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
จากการสอบถามผู้ช่วยผู้จัดการร้านมินิแบ็คโคนะฮะ

เลิกงานและกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ก็มาถูกรถที่ขี่ย้อนสอนขับชนซะก่อนนะครับ

บอกว่านายสารวุฒิขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ของสายตรวจไล่ติดตามมาครับ
ก่อนที่จะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของพนักงานสาวแมคโครนะฮะ ไปไหนมาเนี่ย อ๋อมาเซเว่นพอดีค่ะ อ๋อก็คือมาพอดีเราเห็นเขาย้อนย้อนสอนมานี่เห็นตำรวจไล่มาเลยใช่ไหม

ตามนายสารวุฒิมาก็บอกว่าตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ

ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ
แต่พอนายสรายุทธ์สารวุฒิเนี่ยนะฮะ

เพราะเขาเหน็บบ้องกัญชาไว้ที่เอว
เขาก็เลยขี่รถแหกด่านออกไป
เจ้าหน้าที่รีบขี่รถไล่ตามเลยฮะ
นายสาราวุฒิขี่ย้อนสอนฮะ
ก่อนไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์
ของผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสองคน

อภัญญาซึ่งเป็นหนึ่งในคนเจ็บเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ส่วนเพื่อนผู้หญิงอีกคนตอนนี้อาการพ้นขีดอันตราย
ขณะที่นายสารวุฒิอาการก็ยังน่าเป็นห่วงครับ
เพราะว่าเลือดข้างในสมองก็ยังคงต้องรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ด้วยนะฮะ